นักงานส่งพัสดุเองก็กุมขมับเหมือนกันเพราะว่าเจอเคสแปลกๆเยอะ
นี้ก็แปลกแต่ว่าไม่เหมือนหลายเคสที่ผ่านมาค่ะ
พนักงานส่งพัสดุนำกล่องพัสดุสองกล่องนะคะไปส่งให้กับผู้รับซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ผู้รับก็เปิดกล่องพัสดุออกมาแกะตรงนั้นเลยแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ย
ไม่ใช่ของฉันฉันไม่ได้สั่งก็เลยเกิดปากเสียงกับพนักงานส่งพัสดุอะไปดูเหตุการณ์ค่ะ พี่รับของพี่ต้องบอกก่อนนะคะทีแรกว่า
พี่แกะของเสร็จพี่บอกไม่ได้สั่งแล้วหนูได้รายชิ้น๓บาทละพี่
ก็เนี่ยค่ะเป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมค่อยดูก่อนนะคะ
อันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกัน

ลูกค้าเนี่ยแกะออกมาแล้วก็คืนโดยไม่จ่ายเงิน
พนักงานก็โวยวายว่าแกะอย่างนี้ได้ยังไง
ต้องรับผิดชอบความเสียหายของพัสดุเองนะ

แล้วก็แล้วก็คืนแบบนี้นะคะใครจะรับผิดชอบ
แต่อยากให้ฟังดีก่อนนะคะเรื่องไม่ได้เป็นแบบนั้น
ผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ผิดนะคะไม่ผิดที่บอกว่าไม่ผิดเพราะอะไรพัสดุที่ส่งมาบอกตอนแรกไปนะคะว่ามีสองกล่องใช่ไหมคะสองกล่องเนี่ยกล่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นพัสดุจริงๆที่ป้าคนนี้สั่งมาผู้หญิงคนนี้สั่งมา
ส่วนอีกกล่องเป็นพัสดุปลอม พัสดุปลอมจากมิจฉาชีพนะคะ
เห็นนะทำทำเครื่องหมายให้เห็นแล้วสีแดงในพัสดุปลอมข้างบนนะคะ
พัสดุจริงอยู่ข้างล่างอีกกล่องหนึ่ง
คือส่งมาสองกล่องพร้อมกันส่งมาสวมรอยหลอกเงินคนรับนั่นเองค่ะ
พัสดุทั้งสองกล่องคุณผู้ชมเหมือนกันทุกอย่าง
ทั้งชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งและจำนวนเงินเรียกเก็บ
ยกเว้นขนาดกล่องของที่อยู่ในกล่องไม่เหมือนกันค่ะ
กล่องที่มีปัญหาในคลิปที่แกะแล้วขอคืนเนี่ยเป็นกล่องของปลอมของมิจฉาชีพ
ส่วนอีกกล่องที่พนักงานยังไม่ได้ส่งให้ป้าอันนี้เป็นกล่องจริง
คำถามคือเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ข้อมูลลูกค้าที่สั่งของเนี่ยรั่วไหลไปถึงมิจฉาชีพ
จนเกิดการสวมรอยกล่องพัสดุได้ยังไง ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะต้องสอบสวนนะคะว่าเหตุการณ์เป็นมายังไงนะคะ
ซึ่งเหตุเนี่ยเกิดที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสวมรอยมาเหมือนกันเลยสองกล่อง
แล้วถ้ารับไปทั้งสองกล่องเนี่ยอีกกล่องนึงไม่ได้สั่งอะ
ก็ต้องจ่ายเงินฟรีเหมือนกันนะ คุณผู้ชมครับใครเคยสั่ง